ส่วนกรณีแม่เฝ้าศพลูกอยู่สามวันสามคืน
ตามรัฐธิความเชื่อนะคะที่จังหวัดสระบุรีค่ะ
ล่าสุดเมื่อเช้านี้ก็มีการทำพิธีเก็บอัฐิของลูกเรียบร้อยแล้วนะคะ
โดยนางพุทธินันสดมณีวัยห้าสิบปี
ค่ะก็มาทำพิธีชาปนกิจแล้วก็เก็บอัฐิของนายพานุพงศ์มณีมงคล

ซึ่งเธอก็ได้คุยกับคุณระวีการผู้สื่อข่าวของเราอะค่ะ
บอกว่าขอบคุณทุกคนที่มาช่วยเหลือเรื่องของการเผาศพลูกชาย
ส่วนตัวก็ยังนึกถึงแล้วก็คิดถึงลูกชายอยู่
แต่ลูกก็ไม่ได้มาสื่อสารหรือว่าสัมผัสอะไร

เธอบอกว่าเรื่องความเชื่อในรัฐิโยเรการใช้พลังงานกระแสจิตทำให้คนตายแล้วฟื้น
คือก่อนหน้าเธอให้สัมภาษณ์เรื่องนี้ไว้ใช่ไหมคะ

แต่วันนี้เธอบอกคุณระวีการบอกว่าขอชี้แจงหน่อย
ว่าเธอไม่เกี่ยวอย่าเอาเธอไปเกี่ยวข้องกับรัฐธิอะไรแบบนั้น
เธอไม่ได้มีความเชื่อแบบนั้นเธอไม่เคยมีเจอเหตุการณ์ตายแล้วฟื้น
ส่วนเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ปีหกสองที่นครนายก
บอกว่าอันนั้นน่ะเธอไปเป็นเพื่อนของคนรู้จักที่ชวนให้ไปร่วมวงเฉย
ที่มีคนตายในบ้านแล้วไปนั่งเฝ้ากันอยู่ตั้งเป็นสิบวัน
กว่าวันใช่เธอบอกว่าเธอไปตามคำรู้จักเฉย
เนี่ยว่าปีหกสองเนี่ยอันนี้คือเพื่อนชวนไปคือไม่ได้เกี่ยวข้องด้วย
ส่วนเหตุผลที่เธอไม่ได้บอกใครว่าลูกชายเธอเสียชีวิตไปแล้ว
เธอบอกว่าเธอยังรับไม่ได้ สามวันที่อยู่ในบ้าน
ใช่ค่ะเธอบอกว่าเธอยังทำใจไม่ได้กับการสูญเสียลูก
อยากอยู่กับลูกจนถึงวินาทีสุดท้าย
บอกว่าตอนแรกเนี่ยเธอก็นอนกอดนอนหอมลูกทุกวัน
จนกระทั่งเวลาผ่านไปแม้ว่าศพลูกจะเริ่มเน่าเริ่มเปื่อย
ก็รู้แหละว่ามันก็เริ่มส่งกลิ่นแล้วแต่เธอก็ไม่ได้รังเกียจอะไรครับ
ถึงสังคมจะมองเธอว่าเธอไม่ปกติเธอก็ไม่ห้าม
เธอก็บอกว่ามันก็แล้วแต่ความคิดคนเธอคงห้ามอะไรไม่ได้
ดูก็เนี่ยมีศพลูกชายอยู่เฝ้าอยู่สามวันแล้ว

เพราะว่าต่างคนต่างความคิดเธอรู้ตัวเองดี

ไม่ได้มีประวัติรักษาอาการทางจิตด้วย
เอาเป็นว่ายังไงก็ขอโทษ
ฝากขอโทษไปยังเพื่อนร่วมห้องเช่าด้วยละกัน
ที่อาจจะต้องเดือดร้อนหรือว่าประสบผลกระทบกับเรื่องของกลิ่นศพลูกของเธอ

แล้วเราก็กระเตงลูกมาตลอดเวลา

แต่ว่าเราก็ยื้อยื้อให้นานที่สุด

บางคนเขามันกระทบกระเทือนกัน

ความคิดคนความรู้สึกคน
พอกระทบกระเทือนไปแล้วมันไม่ดีเราก็ต้องขอโทษขอโพยเขา
เขาเขาเข้าใจเห็นใจคุณแม่ไหมคะ?
เขาก็บอกไม่เป็นไรพี่
ก็อยู่ที่เขาอะเนาะว่าเขาจะให้อภัยเราไหม
เธอก็พาคุณระวีการเข้าไปดูในบ้านนะคะไปดูห้องลูกชายด้วย
แล้วก็เล่าให้ฟังบอกว่าเนี่ยจะไม่ให้รักไม่ให้คิดถึงลูกได้ยังไง
เพราะว่าเธอก็เลี้ยงลูกในสภาพป่วยอมภาษณครึ่งท่อนล่างมาตั้งแต่สองขวบ
หลังจากที่ลูกชายผ่าตัดผนังหัวใจรั่วที่โรงพยาบาลเมื่อปี สองพันห้าร้อย
เธอก็เลี้ยงดูคนเดียวของเธอมายี่สิบกว่าปีค่ะ
เราได้คุยกับเพื่อนข้างห้องที่อยู่ติดกันด้วยนะคะ
รวมถึงเจ้าของห้องเช่าด้วยค่ะ
เพื่อนข้างห้องบอกว่าเขาก็ทนไม่ไหวจริงแหละ
วันที่เกิดเหตุที่ต้องโทรแจ้งเขาต้องหนีไปนอนห้องอื่นเลย
แต่ส่วนตัวก็อาจจะไม่ได้คิดว่าจะต้องย้ายออกจากห้องเช่านี้
คือบางคนก็อาจจะกลัวหรือบางคนอาจจะรู้สึกว่าอยากจะย้ายไปอยู่ที่อื่น
ส่วนตัวเองเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับนางพุทธินัน
ก็เห็นว่าดูเป็นคนปกติดีก็ไม่ได้เคยมีเรื่องกับใคร
พูดจาอะไรก็รู้เรื่องก็เข้าใจหัวอกคนเป็นแม่ที่อาจจะไม่อยากสูญเสียลูกนะคะ
ส่วนทางฝั่งเจ้าของห้องเช่าเองก็บอกว่าวันนี้ก็มีการเชิญพระสงฆ์มาทำพิธีด้วย
จะได้สร้างความสบายใจให้กับลูกบ้านนะคะ
ส่วนเรื่องของนางพุทธินันเนี่ยอันนี้ก็ให้เวลาเธอคิดไปก่อนแล้วกันว่า
เธอจะอยู่ห้องเช่านี้ต่อไหมหรือว่าเธอจะย้ายออกลองฟังเสียงดูนะคะ
เขาก็เป็นคนปกตินะแต่ว่า แต่เขาไม่เคยออกมาสูงสิงกับใครข้างนอกเลย
เขาจะอยู่แต่ในห้องของเขาตลอดไม่เคยออกมาพูดมาคุยกับใคร
ข้างห้องเขาทักทายแกก็ไม่แกก็ไม่ตอบโต้ไม่อะไร ไม่คุยกับใครเลยจริง
ตัวพี่ไม่กลัวนะแต่ว่าข้างห้องตอนนี้เขากำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะย้ายหรือไม่ย้าย
แต่เมียเขาเมียแฟนของเจ้าของข้างห้องเขาอยากย้าย
แต่แฟนที่เป็นผู้ชายเขายังคิดอยู่
เพราะว่า คือ เขาเขารับไม่ได้อะมันมันเหม็นอะถ้าเขา
ทำไมลูกแกตายแกไม่บอกคนอื่นไม่แจ้งตำรวจไม่อะไร
เก็บไปทำไมแล้วแกอยู่ไปได้ยังไงกับเขาตั้ง

ไม่เคยแบบมี
เรื่องราวอะไรกับใครเขาก็อยู่ส่วนตัวของเขา

ทุกคนยังไม่รู้เลยว่าเกิดเหตุการณ์อะไร
นึกว่าหนูนึกว่าแมว
ซึ่งเราก็สงสารนะ นะคะในใน
ในชีวิตที่ว่าคนสูญเสียลูกบางคนก็ไม่มีที่พึ่งเนอะ
ไม่รู้จะทำยังไงยังตัดสินใจไม่ได้
ว่าเราจะทำยังไงดี พี่คิดได้แค่นั้นนะ
ก็ยังนึกอยู่นะว่าเออเขาสูญเสียลูกไป
เขาจะอยู่ยังไงเมื่อคืนยังนึกอยู่ว่าเขาน่าจะลำบากใจ
ตอนนี้ก็ยังยังให้ให้เขาได้มีเวลาคิดก่อน
ก็วันนี้ก็เลยมีการเชิญพระสงฆ์มาทำพิธีสวดถอน

ก็มีเครื่องเส้นไหว้สังขทานในการทำพิธี
แล้วก็มีการปะพรมน้ำมนต์ทั่วห้องและทั่วอาคารห้องเช่า
เพื่อให้ลูกเช่าลูกบ้านเนี่ยสบายใจมากยิ่งขึ้นด้วย